คราวนี้ค่ะไปอินโดค่ะ
ฟ้าหรือว่าน้องอิงฟ้าวรหาของเราบินเรียบร้อยแล้วตีห้าเมื่อเช้าค่ะ
ต้องบอกว่าสวยสมมงจริงนะคะ
แล้วก็สมกับเป็นนางงามขวัญใจมหาชน
เพราะว่าสนามบินสุวรรณภูมิแตกตั้งแต่ตีห้า

เหินฟ้าคว้ามงประเทศอินโดไปเลยจ้า
นี่แหละค่ะกองทัพแฟนคลับที่มาปักหลักรอส่งอิงฟ้าวราหาจือ
คือคักมากค่ะแม้จะเป็นตีสี่ตีห้านะคะ
แต่เพราะว่ารักมากค่ะก็เลยมารอส่งกันเนี่ยค่ะ

โอ้โหคุณผู้ชมดูสิคะนี่มันสีเขียวค่ะ

เขียวแบบนี้เขาเรียกว่าเขียวไทยรัฐทีวี

แล้วพอเดินเข้ามานะคะทั้งแฟนคลับทั้งสื่อมวลชนมาส่งกันแบบล้นหลามจริงมากับบอสด้วย
มี เอฟ ซี ตัวน้อยด้วยคุณผู้ชมน่ารักเลยดูนี่มากอด

นางงามก็มาพร้อมนะคะตีห้าหน้าไม่พร่องนะจ๊ะ
เรียกว่างานนี้สนามบินแตกนะคะไม่เกินจริงแล้วแต่ละคนฟาดแบบแน่นค่ะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์นางงามที่ปังสุดค่ะ
อิงฟ้านะคะก็เปิดใจกับสื่อมวลชนพร้อมคนสำคัญนะคะบอสนวัฒน์ค่ะ
เห็นภาพบรรยากาศแล้วน้ำตาจะไหลค่ะ
พยายามกั้นเอาไว้แล้วพี่ฟ้าบอกแต่ปลื้มใจมากที่กำลังใจวันนี้มากันแน่นค่ะ
ฟ้าเธอยืนยันว่าพร้อมใช้ทุกประสบการณ์ของตัวเอง
ในการทำหน้าที่ตัวแทนประเทศไทย
ไปฟังความรู้สึกนะคะน้องฟ้าในชุดเขียวเหนียวมงจัดไปค่ะ
ดีใจไม่คิดว่าคนจะมาส่งเราเยอะมากขนาดนี้ด้วยระยะเวลาแบบ
มันเขามารอกันตั้งแต่เมื่อวานด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยมันดีใจมันเป็นปิ่มมาก
กายพร้อมใจพร้อมค่ะทุกอย่างก็พร้อมหลังบ้านเราก็พร้อมทุกอย่าง
แล้วก็มีการเตรียมแพลนวางแผนไว้ทุกอย่างแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
มีสิทธิ์ลุ้นขนาดไหนคะหนูถามบอสอย่างนี้ เอาเอา
เอาจริงๆถ้าพูดในฐานะบอสเป็นคนส่งไทยแลนด์
ทุกคนต้องพร้อมใช้ขอให้โชคดี
ขอให้มีความสตรองขอให้สู้ขอให้สนุกจอยทุกวัน
เราจะเป็นโหมดตัวแทนประเทศไทยเปรียบเสมือนนักกีฬา
นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดำดิ่งไปกับการต่อสู้ครับ
ก็รู้สึกนะว่ามันแบบมันมันเกินฝันเรามากเลยเนาะ
แต่ว่าก็ยังเชื่อว่ามันยังได้อีกยังไปได้อีกอะไรอย่างนี้ค่ะ
อยากจะขอกำลังแรงเชียร์แรงใจเนอะจาก แฟนนางงาม

ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะสุดความสามารถ
เพราะว่าเป้าหมายของเราก็คือเราก็ต้องเอามงกลับบ้านมาให้ได้
โดยเฉพาะมันเป็นแบบมงแรกด้วย สู้เต็มที่ค่ะ
โกนไปเลยค่ะพี่ฟ้าสู้
น้องนัทบันเทิงไทยรัฐที่ไปส่งบอกว่าพี่ฟ้าออร่ามากคุณผู้ชมต้องบอกว่านอกจาก
กายพร้อมใจพร้อมแล้วนะคะ ของดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อิงฟ้าก็บอกพ้องเด้อจ้า อย่างภาพที่เห็นวันก่อนเนี่ยละค่ะ ก่อนไปกราบเท้า

คือล้างเท้าแม่แล้วก็แบบเอามาลูบหัวเนาะ
ส่วนก่อนหน้านี้นะคะอิงฟ้าก็ไปขอพรพ่อปู่ที่คำชโนธมา
แล้วก็พระพุทธชินราชด้วยเช่นกันค่ะ
งานนี้คุณผู้ชมทั้งปังทั้งมูทั้งโอ้โหทุกยงทุกอย่าง ทุกอย่างอะ
เอาเป็นว่าร่วมส่งกำลังใจให้อิงฟ้าตลอดการเก็บตัวนะคะ
แล้วก็ขึ้นประกวดที่ประเทศอินโดนีเซียนะคะ
ใช่วันนี้ใส่สีเขียวก็มงคลเหมือนกัน

บอกว่าให้จะรังแก่นะคะเพราะว่าอะไรพี่นวัดตามไปประกบถึงอินโดเลย

ก็ส่งกำลังใจให้น้องด้วยกัน แล้วกันนะคะ สู้ๆค่ะอิงฟ้าค่ะ ค่ะ